ตากไว้ใส่กับยูหม่องนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะเอาให้เรียบร้อยหน่อยนะคะ
ข้าวค่ะเปียกฝนหมดเลยและทีนี้ก็ต้องมาตาก
แหมช่วงนี้เช้าอากาศเย็น
เป็นวันแรกนะคะของสัปดาห์อากาศก็เย็นแล้วนะคะ
แต่ทีนี้เย็นทั้งวันไหมฝนจะตกตรงไหนอีกหรือเปล่า
ต้องดูหน่อยนะคะเพราะว่าเนี่ยจะได้เตรียมหอบข้าวหนีได้ทันเนี่ย
คุณผู้ชมดูภาพภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าสี่สิบเก้านาที
โอ้โห มีฝนอยู่นะแต่นิดเดียวจริงๆค่ะ
แถวนราธิวาสกับยะลานะคะ
ฝนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็คือ
มีสองอย่างด้วยกันนะอย่างแรกเป็นลมตะวันออกค่ะ
เขาพัดเอาความชื้นเข้ามาจากทะเลจีนใต้นะคะ

นอกจากนี้ค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือปกติเป็นลมหนาว
เขาพัดผ่านอ่าวไทยปุ๊บหอบเอาฝนขึ้นฝั่งเช่นเดียวกัน
ก็เลยทำให้ภาคใต้ตอนล่างช่วงนี้อาจจะยังคงมีฝนอยู่นะคะ
ดูตามช่วงเวลากันหน่อยช่วงเช้าแบบนี้
อากนราธิวาสแล้วก็ยาลานั่นแหละค่ะ
แต่พอตกบ่ายฝนขยบขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ
เริ่มตกตั้งแต่นครศรีธรรมราชลากยาวจนถึงนราธิวาส
แล้วก็จะตกได้ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตอนค่ำเลย
แต่ภาคอื่นจะเห็นว่าเห็นไหมเป็นสีเทาหมดเลย
ถ้าอยากให้เห็นชัดอะเป็นสีเทาหมดเลยเนี่ยค่ะ
เทาเนี่ยก็คือไม่มีเมฆที่ทำให้เกิดฝนเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกวันนี้
มา มาดูเรื่องของคลื่นต่อไปเลยค่ะ
คลื่นหลังจากที่นราธิวาสและยาลามีฝนตกลงมา
ก็ทำให้คลื่นสูงตามไปด้วยเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหน่อยนะคะช่วงนี้
แต่ภาคอื่นไปเที่ยวได้นะสบายใจค่ะ

หลายคนเห็นข่าวที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาขิงเราไปเยอะแล้วนะคะไม่ต้องไปห่วงเขาค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นเลขตัวเดียวได้เลยนะคะ

กลางคืนจนถึงช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ

โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เป็นสีแดงนี่ตรงนี้แดงแบบนี้เลย
อากาศจะร้อนชื้นเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นจุดที่
มีรถเยอะแล้วก็มีการปล่อยความร้อนออกจากอาคารต่างๆนี่แหละ
คือเป็นปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในพื้นที่กรุงเทพ